เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่ถนนแถวฉะเชิงเซานะครับ

เพราะว่ามีรถคันหนึ่งสามีภรรยาเขาขับมาด้วยกัน
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยนี่ฮะโอ้โห
คือทางเจ้าของรถบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับค่ะ
ขับมาแล้วมันมีเสียงปุบพับปุบพับพยายามจะจอดจะดับเครื่อง
เครื่องไม่ดับฮะ แล้วไฟลุกพลึบขึ้นมาเลยฮะ ค่ะ
โอ้โหดูครับทุกผู้ชมครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาก็แตกตื่นกันหมด
เป็นทะเบียนโคราชนะฮะไฟลุกไหม้แบบรุนแรงมาก
ตรงนี้คือถนนสายสามศูนย์สี่ในพื้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
ลามจากกระโปรงหน้ารถมาถึงห้องโดยสาร
แล้วก็ลุกลามไปไหม้จนวอดทั้งคัน

ไม่รู้ว่าจะดับยังไงฮะดับไม่ทันจริงครับท่านผู้ชมครับ
ดับเพลิงเนี่ยก็มามาฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงกันนะครับ
ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ
ให้เข้าใกล้เปลวเพลิงมากเกินไปนะครับ
กลัวจะระเบิดซ้ำขึ้นมานะครับ

รถนี่ก็ไปหมดแล้วฮะ
เพราะว่าใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับ
คนขับรถคือนายดำรงเอี่ยมนางรองอายุสี่สิบแปดนะครับ

คือได้แต่ยืนมองเลยอะค่ะ เห็นไหมครับ
หมดเลยครับวอดหมดเลยเขาบอกว่าเขาขับรถมาจาก
นครราชศรีมานะครับมาเมื่อตีสาม
จะกลับไปทำงานที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
นี่ฮะนายดำรงเจ้าของรถนะครับมาตามถนนนี่แหละ
สายสามศูนย์สี่นะครับมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
รถที่ขับมามีอาการผิดปกติ
มันมีเสียงแบบลักษณะแบบปุ๊บปับแบบนี้นะครับ
ดังออกมาจากตัวเครื่องแล้วรถก็กระตุก
แล้วมีควันออกมาจากถ้อยเสียเยอะเลย
เขารีบเอารถเข้าข้างทางแล้วก็
ปิดสวิตช์กุญแจเพื่อดับเครื่องแต่เครื่องไม่ดับฮะ
ตอนนั้นตัดสินใจบอกแฟนว่า

ลงเถอะลงมาเท่านั้นแหละครับทุกผู้ชมครับ

ลุกพรึบขึ้นมาเลย มันเป็นสั่นๆผมก็เลยชะลอชะลอแล้วก็ มันไม่หายสั่นผมก็เบรก

มาจอดว่าจะดูนะครับ ก็เลย
มีควันขึ้นใช่ไหมครับควันขึ้นอ่าพุ่งออกมา

ก็ดับเครื่องดับเครื่องแล้วมันไม่ยอมดับให้ผมก็เลยมาแอบข้างทาง
แล้วก็ ปิดกุญแจรถก็วิ่งออกมากับแฟน ตอนตอนที่วิ่งลงมาไฟมันลุกหรือยัง เริ่มลุกแล้ว
ก็วอดพังเสียหายทั้งคันนะครับ

หลักฐานต่างในที่เกิดเหตุก็คงต้องเอาไปตรวจพิสูจน์กันต่อไป
ว่าสาเหตุมันจะมาจากอะไรตอนนี้ยังไม่รู้จริงครับโอ้โห